เอาละค่ะ ช่วงนี้มาติดตามช่วงของถอดสูตรกันบ้างนะคะ
ทุกๆ คืนวันอาทิตย์ไทยรัฐนิวโชว์แบบนี้

ไปดูเรื่องราวชีวิตประสบการณ์ชีวิตของผู้บริหารนะคะ
ประสบความสำเร็จในหลากหลายหน่วยงานด้วยกัน

ดูเรื่องราวชีวิตของคุณสงกรานเตชะนรงค์กัน
ใช่ค่ะหลายคนก็รู้จักในบทบาทของนายแบบบ้างแหละ
รวมถึงบทบาทของคู่ชีวิตของนางเอกสาว

แต่อีกหนึ่งแง่มุมชีวิตที่น่าสนใจค่ะ
ก็คือเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย
เป็นเจ้าของโครงการใหญ่หลายโครงการเลยนะคะ
ค่ะที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ
การทำงานของเขาเริ่มต้นจากศูนย์ไม่มีประสบการณ์มาก่อนนะคะ
เพราะฉะนั้นความสำเร็จที่ได้มาเกิดจากความพยายามล้วนเลยค่ะ
ติดตามจากรายงานของคุณกมลวรรณการีพัฒน์เลยค่ะ
ของอาณาจักรโบนันซ่าเขาใหญ่
เป็นผลงานชิ้นแรกที่สงกรานต์เตชะนรงค์
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจโบนันซ่า

ในฐานะนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
คือผมมายืนเฝ้ายืนทำยืนดูเองเกือบทุกวันนะครับ
คือด้วยความที่ตอนนั้นเรามันเป็นโครงการแรก
พอมันขายได้หลังแรกเนี่ยคือตอนนั้นแบบตื่นเต้นมาก

สงกรานไม่มีพื้นฐานด้านการออกแบบก่อสร้าง

เขาอ่านแปลนบ้านไม่ออกด้วยซ้ำ
แล้วอย่างนี้ค่ะถ้าเริ่มแรกที่คุณสงกรานต์เข้ามาดู
ธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์แบบเต็มตัวครับ

เราจะต้องปรับตัวยังไงบ้างคะในช่วงนั้น
คือช่วงแรกผมทำเนี่ยผมก็จะมี คนที่มีประสบการณ์
หรือมีวิศวกรอะไรคอยช่วยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเรียนรู้จากการทำงานหน้างานจริงไปด้วยเลย
ในเรื่องของการบริหารจัดการก็เรียนจากคุณพ่อ
เพราะคุณพ่อเขาเขาทำทำมาแล้วเขาก็ถ่ายทอดให้เราเยอะแล้วก็

จากเดิมที่รุ่นพ่อทำแต่บ้านไม้แนวคันทรี่
สงกรานเปลี่ยนโฉมโบนันซ่าให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น
และเพิ่มคอนโดตากอากาศเป็นครั้งแรกค่ะ

แต่ว่าเรามีวิธีวิธีจัดการกับมันที่ดีขึ้น
งกรานบอกว่าเส้นทางธุรกิจนี้ต้องสู้มากกว่าคนอื่น
มุ่งมั่นทุ่มเทเอาจริงเอาจัง
และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
บางทีคิดมากถึงขั้นเก็บไปนอนฝันค่ะ
ทุกคนคิดว่าเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วสบาย

มันอย่างที่แน่นอนเลยต้องคิดตลอดเวลา
บางทีนอนฝันรุ่งตื่นขึ้นมากลัว
เหมือนที่เขาว่าครับขี่จักรยานมันเหมือนกับทำธุรกิจ
คือถ้าเราเราหยุดปั่นหยุดเดินไปข้างหน้าเมื่อไหร่

การทำธุรกิจมันต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาครับ

สงกรานต์ก็แบ่งเวลาไม่ให้ขาดตกบกพร่องค่ะ

เขาจะให้เวลาทั้งหมดกับสาวน้อยผู้นี้
น้องปีใหม่ ลูกสาววัยขวบเศษ

ทายาทตัวน้อยทำให้พ่อสงกรานเปลี่ยนไป
เพราะเขากลัวจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี
สาวน้อยปีใหม่ยังเป็นกำลังใจให้คุณพ่อ
ในยามเหนื่อยล้าอีกด้วยค่ะ
ใจเย็นลงเยอะเลยครับตั้งแต่มีลูก

หงุดหงิดง่ายนึกออกไหมฮะ

แต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่พอมีปีใหม่เนี่ย
ก็เป็นเป็นคนใจเย็นลงขึ้นเยอะ
คือตอนนี้เราก็เป็นหัวหน้าครอบครัวแบบ

แต่ก่อนเราทำแค่แค่พอเรา
ใช้และสนุกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ

มันไม่ใช่แล้วไงเราต้องทำไว้เผื่อเผื่ออนาคตแล้ว
ด้วยความที่เป็นคนชอบออกกำลังกาย
การตีกอล์ฟเป็นหนึ่งกีฬาที่สงกรานเลือกเล่นในยามว่างค่ะ

แต่ก็ยังตีไกลวงสวิงสวยใช้เล่นนะคะ
เขามองว่าทุกครั้งที่ได้ตีกอล์ฟเหมือนได้อยู่กับตัวเอง
มีเวลาคิดไต่ตรองและฝึกการวางแผนค่ะ
เราจะวางลูกยังไงจะตีกี่ทีให้ถึงออนจะสู้ไหม
หรือช่วงนี้เราจะเบาหน่อยเพราะมันยาก
ก็เหมือนกันทำธุรกิจดูดูเทรนด์
ช่วงนี้มันเหมาะกับการที่เราจะลงทุนไหม
เดี๋ยวช่วงนี้เราควรจะ save ตัวเองเลี้ยงทีมงานเราก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เหมือนก๊อฟอยู่อย่างหนึ่งคือ
ต่อให้มาวางแผนนี่มันก็แชงได้
หรือจะเป็นการปั่นจักรยานไปรอบโบนันซ่า
ก็เรียกเหงื่อได้ไม่น้อยค่ะ
เต็มสิบเป็นคะแนนที่สงกรานประเมินตัวเองในวันนี้
กับการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
เขาบอกว่าเดินมาเกือบจะครึ่งทางฝันแล้ว

นี้คือการสร้างคอนโดตึกสูงภายใน ห้า ปี
และนี่คือความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า
ของนักธุรกิจหนุ่มสงกรานเตชะนรงค์

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน